มากันที่ความสวยของคุณแม่ลูกสามกันบ้างดีกว่า
สำหรับคุณแม่ลิเดียสรรรัสบอกเลยว่าช่วงนี้สวยมากออร่าสุด
สวยถึงขนาดที่คนที่นั่งข้างดิฉันเนี่ย
ต้องไปล้วงเคล็ดลับมาเลยว่าทำไมถึงสวยขนาดนี้ไปทำอะไรมา
เธอสงสัยใช่ไหม เขาลูกสามดูสิคะดูหน้าจอเลย
สวยเสีย คือใครที่รอดกล้องไทยรัฐได้นะบอกเลยว่า
คุณแม่ลิเดียเนี่ยเมาให้พี่แจ๊คของเราฟังนี่แหละว่าเอาจริง
การกู้ร่างที่จะต้องตั้งท้องสามรอบเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะ
ขณะที่ฉันท้องรอบเดียวยังกู้ไม่ได้เลยจนถึงทุกวันนี้
ไม่หรอกว่าเป็นกำลังไทรไทรเขาสามรอบอะแม่
เขากู้ร่างได้ทุกรอบนะคะแม่ลิเดียเขาก็บอกนะว่าเออก็เอาใจเขาสู้นี่แหละ
คอร์สดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดมีวินัยในการออกกำลังกาย
แล้วก็เลือกรับประทานอาหารให้มันเหมาะสมกับร่างกาย
แต่ที่ง่ายที่สุดเลยนะก็คืองดดื่มงดบุหรี่แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
แต่ถ้าช่วงไหนแม่ลิเดียอยากสวยทางรัฐทำยังไงดีล่ะ
ทำไงล่ะคะก็ไปปรึกษาคุณหมอผิวหน้า
ดึงยกกระชับตามต้องการไปเลยจ้า Oh yes.
พยายามไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ปาร์ตี้นอนเยอะ
ทานอาหารให้ดีแล้วก็ออกกำลังกายตอนนี้สี่สิบห้า
ค่ะ โอเคแล้วหรือว่าแบบอยากลดจากผอม
ก็น้ำหนักอะเดี๋ยวไม่ค่อยห่วงว่าจะขึ้นหรือลงแต่ขอความเฟิร์มมากกว่า
ก็อาจจะต้องมีพึ่งหมอบ้างเลซ่งเลเซอร์อะไรอย่างนี้
ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายและดูแลตัวเอง
นี่ไงเคล็ดลับได้แล้ว เราต้องจดแล้วนะ
อันนี้แซวเล่น
คุณผู้ชมแล้วบอกเลยเรื่องงานแม่ลิเดียของเราก็ปังไม่แพ้กัน
และเขากำลังจะมีบิ๊กโปรเจกต์ซีรีส์แบบครอบครัวดาราฮอลลีวูด
เอาล่ะเขาเตรียมออนแอร์ทางช่องดังทั่วโลกด้วยนะ
เรียกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงจ้ะแม่จ๋า
ก็ทุกอย่างจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวจะมีซับไทย
ก็ตื่นเต้น